ถ้าอย่างนั้นก็ต่อกันที่ข่าวนี้เลยละกัน
แฟนคลับตัวยงขึ้นไปคล้องมาลัย
กอดนักร้องที่ตัวเองชื่นชอบ
ปรากฏว่าเมียนักร้องกับลูกชายนักร้องครับ

อยู่ที่อ่างทองนะครับ
กูจะจะ ตกใจ เออนะฮะ

นะฮะยังไงก็มาให้รอให้กำลังใจกันที่วัดสุกเกษมบางประมานะครับ

นางสาวปภาวีอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้เสียหาย

คล้องพวงมาลัยกับนักร้องที่เธอชื่นที่เธอชอบ
สังเกตขณะที่เธอถ่ายรูปคู่กับศิลปินนะครับ
มีจังหวะหนึ่งเธอยื่นมือไปโอบด้านหลังของศิลปินชาย
ศิลปินชายสะดุ้งเฮือกนะ
จนคุณดูแลต้องมาเชิญเธอลงจากเวที

เรื่องไม่จบครับคนที่อ้างว่าเป็นเมียกับลูก
เดินมาต่อว่าแล้วลุมทำร้ายเธอจนสลบ

เหตุเกิดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีวัดรางหวาย

เป็นแฟนคลับตัวยงนะของนักร้องคนนี้

ก็ตามไปดูทุกที่เกือบทุกที่ที่เล่น

ก็ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพพนมทวน
แต่คดีไม่คืบตั้งแต่กุมภา
แล้วยังถูกคนที่อ้างเป็นตำรวจมาขู่ให้ยอมความด้วย
เธอบอกว่าฉันจะได้รับความเป็นธรรมไหมเนี่ย
ที่ผ่านมานักร้องชายที่เธอสุดแสนจะปลื้ม
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะครับ
ตั้งแต่เกิดเหตุมาไม่เคยมีคำขอโทษสักนิดนึง
แล้วประกาศเปล่าว่ารักแฟนคลับทุกคน

ผมก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกทีหนึ่ง
คราวนี้หมางกันแล้วยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

สายไหมต้องรอดเนี่ยก็บอกว่ารับเรื่องไว้แล้ว
แต่ยังไงก็ต้องฟังความอีกข้างหนึ่งด้วย
เบื้องต้นก็เดี๋ยวจะประสานตำรวจเจ้าของคดีนะครับ

แล้วก็เชิญคู่กรณีมาสอบปากคำก่อนครับ